อีกหนึ่งเรื่องต้องฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ที่ร้านลาบแห่งหนึ่งที่อุดร

เอาไปทั้งเนื้อหมูเนื้อวัว
เบียร์น้ำแข็งเอาไปหมดเลยครับ

ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนร้ายไปงัดร้านลาบ
ริมถนนทหารตำบลหมาแข้งนะครับเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวาน
ซึ่งนางสาวพัชรินอุทัยเลี้ยงเจ้าของร้านก็บอกว่าเนี่ยนะ
มาเปิดร้านตามปกตินะฮะมาช่วงเช้า
แต่กลับเพราะว่าโอ้โหในร้านนะเครื่องปรุงกระจายเกลือดเลยครับ

เต็มพื้นครัวเลยเปิดตู้เย็นดูอ้าวเนื้อหมูเนื้อวัวหายไปหมดเลย
นั่นสิฮะหายไปไหนคะเลยหายไปเก้ากิโล

เอาไปสี่ขวดน้ำแข็งครึ่งกระสอบเสียหายไปก็สองพันกว่าบาท
แต่มันก็คืออุปกรณ์ทำมาหากิน เออนะฮะ น่าเห็นใจนะ
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะปีนมาข้างหลังแล้วก็ขโมยข้าวของไป
แล้วแล้วก็ยังขโมยกล้องวงจรปิดไปด้วยอืม
เป็นกล้องวงจรปิดแบบไร้สายนะครับ
เจ้าของร้านก็บอกว่าเคยถูกขโมยขโมยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนพฤศจิกายน
ครั้งนั้นคนร้ายเอาเบียร์ไปสองรังรวมทั้งเนื้อหมู
เนื้อวัวจำนวนมากครั้งนี้โดนอีกครับ
ตำรวจก็เลยประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บเรื่องของ
ลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายแล้วก็เร่งติดตามเรื่องของกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
เพื่อติดตามตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็คาดว่าคงจะเมาแล้วหิวแล้วมาเอาไปกินหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
คือหาร้านไม่เปิดแล้วเอาขโมยเลยละกัน เอาไปทำเองซะเลยอย่างนี้เหรอ หรืออาจจะเป็นที่คุณบอกอย่างหลังไปเปิดร้านเอง นะฮะ ลองลองลงทุนอีก